คุณผู้ชมครับพาไปดูบรรยากาศลอยกระทงกันต่อค่ะ
ช่วงต้นของรายการเราบอกว่าเรามีนักข่าวอยู่สองที่ใช่ไหมคะ

เขามีธีมในการแต่งตัวก็คือการแต่งตัวย้อนยุคนะคะ
เราไปติดตามบรรยากาศนะคะจากคุณบอมอภิวัตรค่ะ
พระรามแปดกันบ้างนะครับหลังจากที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไป
แสงสีเสียงสุดตระการตาก็ได้บันเจิดเฉิดฉายขึ้นนะครับ
โดยในขณะนี้คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่า
ด้านหลังผมนี้มีพี่น้องประชาชนเดินทางเข้ามา
ร่วมงานลอยกระทงกันอย่างเนืองแน่นนะครับ
โดยคนที่มาร่วมงานลอยกระทงที่สะพานพระรามแปดแห่งนี้
นอกจากจะได้ขอขมาพระแม่คงคาแล้ว
ยังจะได้ย้อนยุคย้อนวัยไปในสมัยก่อน
ที่ทางกรทมได้เนรมิตให้มีการจัดงานย้อนยุคขึ้นมาในวันนี้ด้วยครับ
สำหรับงานลอยกระทงบริเวณใต้สะพานพระรามแปดฝั่งธนบุรีในปีนี้
จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นอกจากคุณผู้ชมจะได้ลอยกระทงริมแม่น้ำเจ้าพญาแล้ว
ในขณะนี้จะเห็นความสวยงามนะครับของสะพานพระรามแปด
ในค่ำคืนวันเพ็ญเดือนสิบสองอีกด้วย
ซึ่งถือได้ว่าเป็นวิวที่สวยที่สุดในกรุงเทพมหานครอีกหนึ่งที่นะครับ
นอกจากนี้คุณผู้ชมยังจะได้ลอยกระทงเพื่อขอขมาและ ขอพรต่อพระแม่คงคา
ยังได้ร่วมสืบสารอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
โดยบรรยากาศในการลอยกระทงที่สะพานพระรามแปด
ได้พาทุกท่านย้อนวัยไปในอดีตนะครับ
โดยมีการจำลองตลาดโบราณย้อนยุคนะครับ
จำหน่ายสินค้าและหัฐกรรมอาหารท้องถิ่น
จาก ห้าสิบ เขตพื้นที่ในกรุงเทพนะครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีการแสดงอยู่ตรงบริเวณเวทีกลางใต้สะพานพระรามแปด
ตอนนี้เป็นการแสดงศิลปะวัฒนธรรมที่หาชมได้ยากอีกด้วย
สำหรับงานที่จัดขึ้นในวันนี้ต้องบอกว่าจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่
เพราะว่าถือว่าเป็นการจัดงานแบบเต็มรูปแบบครั้งแรกนะครับ
หลังจากที่สถานการณ์โควิดสิบเก้าได้คลี่คลายลง
มีพี่น้องประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ

ตอนนี้นะครับคาดการณ์ได้ว่ามีคนมาร่วมงานกว่า สามหมื่น คน
โดยทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่มาร่วมงาน
ก็ได้พากันแต่งกายเป็นชุดไทย
เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศงานในวันนี้ด้วย
นอกจากจะได้สืบสารประเพณีไทยแล้ว
ผู้ที่มาร่วมงานยังจะได้สนุกเพลิดเพลิน
และตื่นเต้นกับเครื่องเล่นนานาชาติ
ที่สวนสนุกเคลื่อนที่ยกมาให้ท่านได้เล่นในวันนี้
เพื่อเพิ่มอรรถรสในการท่องเที่ยว
งานลอยกระทงให้สนุกสุดเหวี่ยงไปอีกด้วยครับ
ส่วนเรื่องความปลอดภัยนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องกลัว
เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ที่มาคอยอำนวยความสะดวก
ตามจุดต่างๆที่ให้ประชาชนได้ไปลอยกระทง
แล้วก็มีมาตรการป้องกันอันตราย
มีกู้ภัยร่วมกระตันยู
แล้วก็มีตำรวจน้ำที่ล่องเรือ
รักษาความปลอดภัยให้กับทุกท่านกว่า สองร้อยห้าสิบ นายเลยทีเดียว
โดยคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกับสะพานพระรามแปด
ก็สามารถเดินทางเข้ามาร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงเที่ยงคืน
แต่ว่าใครที่เดินทางมาก็อาจจะศึกษาเส้นทางกันให้ดีหน่อย
เพราะว่าตอนนี้รถแน่นแล้วก็ประชาชนแน่นมากกันเลยทีเดียวครับ
นี่เป็นบรรยากาศสดที่สะพานพระรามแปด
อภิวัตสุยานางข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ
ค่ะขอบคุณนะคะได้เห็นบรรยากาศคึกคักจริงนะคะครับ